ต้นเหตุที่ทำให้ผมต้องเลิกกับเมียผม

รู้มาว่าก่อนหน้านี้สองคนนี้แอบคุยกัน
ไปข้างนอกด้วยกันบางทีแอบไปแบบข้ามวันข้ามคืน
ทั้งหมดนี้คือปมแค้นค่ะ
ปมแค้นก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาโฟร์แมนอยู่ในรถ

โอ้โหนี่คุณผู้ชม
รถกระบะคันนี้เขาขับมาจอดอยู่ตรงนี้นะ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจอดมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ

แล้วนี่หยิบปืนแล้วหยิบปืนเสร็จแล้วปุ๊บโอ้โห

ไม่ถามไม่พูดอะไรเลย ไม่ถามไม่พูดไม่อะไรเลย
เปรี้ยงเดียวผ่านกระจกไป

คุมงานก่อสร้างหรือว่านายสุภาชัยนารมอายุสี่สิบเก้าปี
เสียชีวิตอยู่คารถกระบะแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายตะพานหินหล่มศักดิ์นะคะ
ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์

คือนายบัญญัติคำแก้วอายุสี่สิบหกปี
พอเขาก่อเหตุเสร็จยิงโฟร์แมนเสร็จ

ผู้ใหญ่พาผมมอบตัวทีผมฆ่าคนตาย

แล้วนี่ตำรวจสพชนแดนไปรับตัว

มีจังหวะที่ได้คุยกับนายบัญญัติ
ผู้ก่อเหตุตอนที่ตำรวจคุมตัวเขามาสอบปากคำเนี่ย
บัญญัติก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมไม่ไหวจริงๆ
ผมไม่ไหวมันอัดอั้นมานานมากแล้วอะ
ทำให้ผมกับเมียผมมันต้องเลิกกัน
แล้วผมรู้ด้วยนะเมียผมน่ะคุยกับผู้ชายคนนี้มานานแล้ว
ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาคุมงานก่อสร้างที่นี่อีก
คิดดูสิคุยกันนะไม่พอ
ออกไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วบางทีเนี่ยออกไปกันสองต่อสอง
แล้วมันข้ามวันข้ามคืนอะ นี่แหละที่ทำให้ผมมีปัญหาเน่หลักฐานหลักฐาน
โอ้โหคุณผู้ชมคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะทางฝั่งตัวนายบัญญัติเองอะ
เขาบอกว่าเขาต้องเลิกรากับทางภรรยาไป
แล้วพอเลิกราไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า
ทำไมอะโฟร์แมนคนนั้นน่ะมาเยาะเย้ย
มันเหมือนกับทำให้ผมเห็นภาพที่มันแบบจี๊ดบาดตาบาดใจอะ
เจอแบบนี้มาตลอดอะ แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผมน่ะเห็นว่าโฟร์แมนคนนี้มาอยู่กับเมียผมอะ
แล้วท่าทางก็มาเยาะเย้ยผมอีกทนไม่ไหว
บันดาลโทษะลงมือก่อเหตุแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าผมรู้ว่าผมทำอะไรลงไป
หลังจากนี้ผมจะขอรับโทษรับกรรมตามสิ่งที่ผมทำค่ะ จริงๆแล้วไม่มีนะครับ มันมีเพิ่งจะมามีตอนที่ เขา
มายุ่งกับเมียผมนี่แหละมันเห็นมานานแล้วพี่ เห็นมาหลายครั้งแล้ว ว่าเขาไปไหนตอนไหนกันมา ครับ อืม ไปด้วยกัน ไปข้ามวันข้ามคืนกันมา ซึ่งตอนตอนนั้นเราเลิกกันยัง เพิ่งเลิกกันนะครับก็เพราะมันนี่แหละครับ

นี่ไงแล้วทีนี้ค่ะก็ต้องไปถาม
อดีตเมียของนายบัญญัติหน่อย

ตัวเธอกับนายบัญญัติเนี่ย
จริงไม่ได้เกี่ยวกับโฟร์แมนนะ
เพราะว่าเราสองคนมีปัญหากัน

ก่อนที่โฟร์แมนจะเข้ามาด้วยซ้ำ
แล้วตอนที่มีปัญหาเนี่ยนะกับนายบัญญัติน่ะ
โฟร์แมนคนนี้เขาก็เป็นคนให้คำปรึกษา
แต่ยืนยันเลยว่าตอนนั้นน่ะต่อให้โฟร์แมนเป็นคนให้คำปรึกษา
ก็ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ตกลงคบหากัน
แต่พอเลิกกับทางนายบัญญัติแล้วเลิกแบบเด็ดขาดแล้วนะ

ทีนี้แหละก็ในเมื่อฉันโสดเพราะว่าฉันเลิกกับบัญญัติแล้ว
แต่พอคบกันได้สักสองเดือนเพิ่งมารู้ว่าอ้าว
ทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วตัวเธอเองเนี่ยพยายามบอกเลิก
แต่อีกฝ่ายหนึ่งตื้อไม่ยอมเลิก
จนกระทั่งทางนายบัญญัติอดีตสามี

ว่าเอออยู่ด้วยกันก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นปมในการก่อเหตุ
ทีนี้ตำรวจคุมตัวนายบัญญัติผู้ก่อเหตุนะ
มาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คุมตัวไปฝากขังดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ